สมปอง นครไทยสงฆ์ อดีตพระมหาสามสิบพรรษา ครับ
คือก่อนหน้านี้นี่นะคะได้ออกมาเผยความในใจ
เพราะชอบคุณบุ๋มปนัดดา อูฮือฮาเหมือนกันตอนนั้น
ล่าสุดนะคะมีภาพปรากฏออกมาฮือฮาอีกแล้ว
เมื่อไปออกช่องรายการยูทูปของคุณอีทโปรงลาง
แล้วปรากฏภาพนั่งมีสาวนั่งตัก

ค่ะ เสียงก็เลยออกมาวิจารณ์กระหึ่มกันอีกรอบ
นะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อน อืมค่ะ
สามสิบปี โอ้ บ่ได้บ่ได้
นี่ก็ได้รู้สเปค เขาเรียกว่าสเปคของแม่ปองว่า ครับ

วันนี้คือเราเราได้รู้คนคนบวชมา สามสิบ ปีเนาะได้หูว่า แต่ที่ที่แกสนุกส
สาบานไหมเมื่อกี้เนี่ยกระซิบให้น้องมานั่งตักใช่ไหม
อ๋อใช่ผมเป็นคนกระซิบเอง แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้ง แกล้ง อืมเนี่ย แกง แกงแกง
จริงๆพี่อีทคือคอนเทนต์น่ารักน่ารัก

เขาไม่ได้บอกให้นั่งเองคือพี่อีทแกล้ง

อันนี้แหละแล้วจังหวะนี้นะคะเนี่ย
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นเป็นดราม่าตามมาทันทีเลยนะคะ
สำหรับทิศสมปองหรือว่าแม่ปองอดีตพระมหานักเทศ
บวชสามสิบพรรษาที่เพิ่งลาศิกขามาได้ไม่นาน

หญิงสาวรุมล้อมลงไปนั่งตักในรายการ
ร้ายกาดนักนะตอนแม่ปองนะคะ

ออกมาในรายการตอนนี้มาเปิด
เหมือนแบบว่าเปิดตัวสาวในสเปคอะ

ก็เกิดกระแสวิจารณ์จำนวนมากบ้างก็มองว่าอดีตพระที่บวชมาหลายพรรษา
ทีนี้พอศึกออกมาได้ไม่นานกลับมามีภาพแบบนี้กับสาว
หลายคนเห็นรู้สึกไม่สบายใจอะนะคะบางท่านบางคนถึงขั้นระบุออกมาบอกว่า
ศรัทธาที่เคยกราบไหว้นอกจากนี้บางส่วนก็ยังกังวลเรื่องของโควิด สิบเก้า
ที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยแต่ก็มีบางคนติงว่าที่เห็นเป็นการแสดงเท่านั้น
เป็นการแสดงกันเท่านั้นแล้วก็ศึกเป็นคาราวาสแล้ว
สำหรับผู้ชายอายุสี่สิบปีกว่าก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดแต่อย่างใด
ก็มีหลากหลายความเห็นนะคะที่ออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้
ทีนี้เมื่อเป็นกระแสแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้อีทโปงลางเจ้าของช่อง ยูทูบ
ถ่ายทำเรื่องนี้ก็เลยออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ยเขาตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะคะ
ชื่อว่าคลิปสแตกแดกตับค่ะ ให้แปลไหมคะ สแตกแดกตับเนี่ย
แตกแดกตับแปลว่ากินนั่นแหละค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
และล่าสุดที่มีแขกรับเชิญมาในรายการเนี่ยนะคะก็คือแม่ปองเนี่ย
ทีมงานเขาก็มีการตรวจ เอ ที เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วภาพที่น้องทีมงานนั่งตักแม่ปองเนี่ย
เป็นแค่ช็อตสั้นๆที่น้องในแกล้งแม่ปองเท่านั้นในคลิปจะเสนอให้เห็นถึงความสามารถ
แล้วก็ให้ทราบถึงผู้หญิงในอุดมคติของแม่ปองนะคะว่าจะเป็นยังไง
อีกสองปีจะแต่งงานเนี่ยนะคะที่บอกไว้ในชอบผู้หญิงแบบไหน
ก็เลยก็เลยแจ้งมาทราบให้ช่วยให้ให้ก็เลยมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าอะรายละเอียดของรายการเนี่ยเป็นแบบนี้นะ นะคะ อืม
สรุปว่าแกล้งหยอกใช่ไหมคะ หยอกค่ะ
ศึกมาดราม่ารัวเหมือนกันนะ เยอะไปหมดเลย อ่าฮะ